สวัสดีครับตอนนี้หลายคนคงอยู่ระหว่างการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์นะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องติดตามแล้วก็เตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับ
เมื่อวานนี้หลายพื้นที่อาจจะเจอกันไปแล้วนะครับ
และอย่างที่ได้มีการคาดการณ์นะครับว่าในระยะนี้ช่วงสงการเนี่ยแหละครับ
ยังมีอีกหลายวันละทีเดียวที่ต้องเตรียมรับมือพื้นที่หลักก็ยังเป็นพื้นที่เดิมนะครับ
ซึ่งอย่างที่ได้มีการติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อากาศเย็นที่ส่งผลต่อความแปรปวนสภาพอากาศโดยเฉพาะเรื่องของพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ
สีม่วงฟ้าครับมีการแผ่ลงมาครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเข้ามาทางอีสานนะครับ
ซึ่งการแผลลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการแผ่ลงมาแล้วก็มาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราก่อนหน้านี้ทำให้เรารู้สึกร้อนจัดๆโดยเฉพาะบริเวณแถบๆติดกับทะเลนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงอีสานตอนล่าง
คุณผู้ชมครับจุดสีเขียวทั้งหมดเนี่ยนะครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าขนองรวมไปถึงลมกระโชกแรงและที่สำคัญบางจุดอาจจะมีเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บเกิดขึ้นได้นะครับ
อุณหภูมิหลังจากที่วันนี้เนี่ยนะครับหลายพื้นที่ครับมีฝนเข้ามากระจายตัวมีลักษณะของลมเข้ามาทำให้อากาศถ่ายเทเนี่ยนะครับก็จะทำให้อากาศเย็นลงครับโดยเฉพาะบริเวณอีสานตอนล่าง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าฝนที่จะเข้ามาตกเนี่ยนะครับจะส่งผลต่อแต่ละพื้นที่แต่ละภาคอย่างไรกันบ้างภาคเหนืออาจจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีอยู่บางจุดบางพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับอากาศยังคงร้อนถึงร้อนจัดนะครับอุณหภูมินั้นอาจจะไปถึงสี่สิบสององศาเซล

ฝั่งอันดามันก็มีภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศนั้นยังคงร้อนระอุนะครับไปอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าองศาฝนอาจจะตกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในช่วงเย็นๆอาจจะมีกระแสลมแรงๆพัดมาระบายความร้อนได้บ้างยังไงช่วงนี้จะเดินทางใช้ชีวิตก็ตรวจสอบสภาพอากาศ
ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ